กลับมาสืบสาวราวเส้นที่ร้านสยามติ่มซำกันต่อค่ะ เพราะช่วงนี้เฮียแดงจะมาจับกระทะควงตะหลิว โชว์ฝีมือการทำโกยซีหมี่สูตรฮ่องกงให้เราได้ชมกันแบบไม่มีเมม
ใครที่อยากลองเอาไปทำตามบ้างก็เตรียมสมุดปากกามาจดไว้ให้ดีนะจ๊ะ

เอาละครับบุกเข้ามาในครัวแล้วครับเฮียเราต้องทำอะไรก่อนครับ
โกยซีหมี่เราต้องทำเส้นก่อนครับอันแรกต้องทำเส้นให้หอมก่อน
ไฟนี้ต้องแรงอย่างนี้เลย ไฟแรงเลยครับถ้าไฟไม่แรงมันจะหอมมันจะไม่หอมครับ
โอ้แล้วเอาเอาแค่น้ำมันเข้าไปใส่เท่านั้นเอง ครับตอนนี้เราก็ต้องเอาเส้นใส่ก่อน อ่า พอ ครับ
เส้นใส่ปุ๊บเราต้องทำให้มันหอม โอ้โหเทคนิค ทำให้มันกรอบโดยการร่อนอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่เราต้องร่อนถ้าเราวางอยู่เฉยมันจะไหม้แต่ต้องไฟต้องแรง ไม่งั้นมันจะติดกระทะหมดเลย
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันกรอบแล้ว มันจะมีกลิ่นหอมไงถ้ามันมีกลิ่นหอมปุ๊บเราก็พอละ
เทคนิคแบบฮ่องกงเลย ถ้าเป็นคนไทยเขาจะลวกเส้นเฉยๆแล้วก็เอาไปลวกเอา
มากเลยครับเมื่อกี้ตอนอุ่นกระทะเห็นเลยว่ากระทะมันเป็นสีแบบแดงแดงเลยอะเหมือนเหล็กมันร้อนมากอะ
นำไปลวกในน้ำร้อนให้เส้นพอสุกเท่านั้นแต่สำหรับโกยซีหมี่ฉบับฮ่องกงของเฮียแดงนี้นะคะ
จะต้องเลือกใช้เส้นบะหมี่ที่ใส่ไข่มากเป็นพิเศษเพราะหากเลือกใช้เส้นแบบที่มีแป้งมาก
จะทำให้เส้นมีความแข็งจากนั้นจะนำเส้นลงไปลวกในน้ำร้อนพอให้เส้นคลายตัว
แล้วเอามาร่อนในกระทะร้อนๆที่มีน้ำมันเพียงเล็กน้อย ซึ่งขั้นตอนนี้ต้องคอยขยับสะบัดกระทะอยู่ตลอดเวลา
เพื่อให้เส้นเนี่ยโดนความร้อนอย่างทั่วถึงจึงจะได้เส้นที่กรอบนอกนุ่มในมีกลิ่นหอมกระทะ
ซึ่งถือว่าเป็นเสน่ห์เฉพาะตัวของการทำเมนูกอยซีหมี่สไตล์ฮ่องกงแท้เขาเลยล่ะค่ะ
เอาละตอนนี้เราจะเอาเส้นมาใส่จานไว้รอก่อนนะฮะโอเคดูนะอ่า เส้นใส่จานรอก่อน
ตอนนี้น้ำลาดเราก็ใช้น้ำมันเหมือนกันอ่า ทำให้มันหอม หอมหอมหอมหอม
หอมไหมหอมหอมหอมอ่าเราก็จะผัดเครื่องอันนี้อะไรเอ่ย
ไก่ ไก่ ไก่นี่เราก็ต้องหั่นเป็นเส้นนะ แล้วก็มีหน่อไม้เห็ดหอม ต้นหอมลงไป ครับผม
ผัดใส่น้ำซุป ครับ น้ำซุปน้ำสต๊อกนี่เอง อ่า
อันนี้คือน้ำมันหอยฮ่องกง อันนี้คือคิโคแมนและกันน้ำตาลโอเค หอยฮ่องกง
แค่นี้เนอะ ครับ ใส่ลงไป คิโคแมนน้ำตาลแล้วก็น้ำมันหอย
นั่นจะเปลี่ยนสีน้ำแล้วอ่า เปลี่ยนสีน้ำ โอเค คุ้นเคยแล้วออกจากน้ำตาลนิดนิด
นี่คือแป้งมันฮ่องกง ตอนนี้ต้องใช้แป้งมันฮ่องกง แป้งมันฮ่องกงด้วย
นอกจากการผัดเส้นที่มีเทคนิคเฉพาะแล้วเครื่องปรุงก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะ
ถ้าจะให้ได้รสชาติที่เป็นฮ่องกงก็ต้องใช้วัตถุดิบจากแหล่งกำเนิดแท้สิคะ
อย่างวัตถุดิบสำคัญสองอย่างที่เฮียแดงจะต้องสั่งตรงจากฮ่องกงนั่นก็คือ

นั่นก็เพราะว่าน้ำมันหอยจากฮ่องกงจะให้กลิ่นหอมและรสชาติเข้มข้นมากเป็นพิเศษ
ต่างจากน้ำมันหอยอื่นอื่นและส่วนแป้งมันฮ่องกงนั้น
ก็จะมีเนื้อที่เนียนละเอียดมากเป็นพิเศษนั่นเองค่ะ
นี่เรียบร้อยตอนนี้ก็เตรียมราดน้ำได้
ละ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับนี่เลยโกยซีหมี่สไตล์ฮ่องกงแท้
วันนี้เฮียแดงขอเอาใจนักเล่าเส้นของเราเป็นพิเศษทันทีที่โกยซีหมี่ไก่จานนี้
เสร็จเรียบร้อยก็ลงมือทำเมนูเส้นปลาราดหน้าเต้าซี่ต่อทันทีค่ะ
มาลุ้นกันว่าเมนูนี้จะพิเศษแค่ไหนไว้รอฟังจากปากเฮียน็อตเขา

กงต้องเป็นรสยังไงรสชาติคือกลางกลาง

ไม่เค็มไม่หวานรสกลางกลางเลย กลางกลางเลย

แต่ถ้าเราต้องการเปรี้ยว

ปกติแล้วก็คือโกยโกยนี่คือเป็นไก่

อันนี้ซีหมี่ก็คือเส้นหมี่
แล้วก็มีใส่เห็ดหอมเห็ดเห็ดฟางหน่อไม้แล้วก็ต้นหอม
ชื่อเขาบอกอยู่แล้วโกซิหมี่คือเส้นหมี่กับไก่

ตอนนี้เรามาดัดแปลงบางคนก็ทำเป็นกล้วยซีหมี่หมู
กวยซีหมี่ทะเลกวยซีหมี่กุ้งแล้วแต่รสชาติของคนไทย
มาเมนูนี้บ้างครับเมนูอะไรครับเนี่ย เส้นปลาเต้าซี่ ครับเส้นปลานี่คือทำมาจากเนื้อเส้นปลาเต้าซี่เหรอ
ปลาแท้เลย เอามาทำเป็นเส้นหมี่
นี่ทำเองหรือเปล่าทำเองครับเราทำอาหาร

จะเป็นเส้นใหญ่เส้นก๋วยเตี๋ยว ใช่เส้นใหญ่เส้นก๋วยเตี๋ยว
วันนี้เราเลยมาต่อยอดให้เป็นเส้นปลา
แล้วจริงเส้นปลาไปเส้นปลามีความเหนียวนุ่มในตัวเลยนะครับผม
แล้วลักษณะเส้นปลาปกติเราจะเห็นแต่แบนแบนแบน
ใช่อันนี้มันเป็นเส้นปลาทำเป็นเส้นหมี่

ถ้าทางฮ่องกงเขาเรียกว่าฮือมี
นอกจากเมนูสองเมนูนี้ทางร้านมีเสิร์ฟเมนูอะไรบ้างที่ขายดีดี

ติ่มซำนี่ขึ้นชื่อเลยของทางร้านสามสิบกว่าชนิด
กว่าชิ้นแต่ราคาถูกที่สุด

แล้วจะได้อะไรทำไมขายถูกขนาดนี้

เราขายคนระดับล่างกับระดับกลาง

จากพ่อค้าขายวัตถุดิบมาเป็นพ่อครัวเนี่ย
แตกต่างกันยังไงแล้วเรารู้สึกไงบ้าง
มันก็ดีเราได้ทำให้คนได้ทานแล้วเขาก็ชมว่าอร่อย

จริงแล้วชอบเป็นพ่อค้ากับชอบเป็นพ่อครัวชอบอะไรมากกัน
มันก็อยู่คู่กันอะเพราะว่าจริงๆแล้วเราขายของวัตถุดิบ

แต่เวลาเรามาขายเป็นอาหารเราก็เลือกของสดมาทำให้คนทาน
มันก็คือพอกันมันก็ดีแต่ว่าอย่างนี้เราอยู่กับที่
แต่อย่างนั้นเราต้องวิ่ง นะก็อยู่กับที่ดีกว่าอื ม

ก็ลงบ้างถ้าเกิดกุ๊กหยุดเราก็ต้องลงเอง
ละฮะใครอยากจะมาลองทานเมนูเส้นแบบที่เป็นฮ่องกงแท้
ร้านอยู่ที่ถนนบางขุนนนท์นะครับ
ติดกับธนาคารกรุงไทยสาขาบางขุนนนท์นะ

โมงเช้าปิดสาม สามทุ่มครับ

ทุกวันครับไม่มีวันหยุดไม่มีวันหยุด

ละฮะใครอยากลองทานเมนูฮ่องกงแท้ลองได้นะครับ

วันนี้ขอบคุณเฮียมากนะครับผมขอบคุณครับ
ก่อนจะไปพบกับเมนูเส้นเมนูสุดท้ายของวันนี้
เราไปปรุงเมนูเส้นง่ายกับเชฟฟางในช่วง

ช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่อง
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์นมข้นจืดคาร์เนชั่น
สวัสดีครับเชฟครับ
สวัสดีครับพี่น็อตครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
พบกับผมกับพี่น็อตนะครับในช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่องครับ

ผมนำไข่ตามคำขอของเชฟมาให้แล้วครับ

เชฟก็มีไข่ผมก็มีไข่แหมไม่แปลกใจครับ

ศูนย์ไข่จะกว้างกว่าผมไข่จะเรียวกว่า

วันนี้เราจะมาทำเมนูไข่ม้วนวุ้นเส้นกันครับ
ไข่ม้วนวุ้นเส้นไปดูส่วนผสมเลยครับ
แต่ว่ามันมีส่วนหนึ่งคุณผู้ชมที่จำเป็นที่ต้องเอาไปโดนความร้อนก่อน
หรือไปโดนความแบบไปผัดก่อนนะว่าง่ายๆนะฮะ

แล้วก็กุ้งเนี่ยผมแนะนำให้เอาไปผัดก่อน
วันนี้นะฮะคุณผู้ชมเป็น
วันพิเศษนะฮะที่เราสองคนจะมีการทำ
เดี๋ยวเราจะปรุงรสด้วยพริกไทยนะครับ

เราจะทำให้ไข่ม้วนของเรานะครับ
มีรสสัมผัสที่นุ่มและมีกลิ่นหอมมากขึ้นครับ

สามารถนำมาปรุงอาหารได้หลากหลาย
ไม่ว่าจะต้มผัดแกงหมักหรือจะตุ๋นแบบนี้ก็ได้นะครับ
รับรองว่าทุกเมนูจะรสชาติเข้มข้น
กลมกล่อมอร่อยล้ำไม่ซ้ำใครเลยล่ะครับ

กระป๋องเล็กหนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิลิตรด้วยนะ

รสชาติอาหารก็ยังคงอร่อยกลมกล่อมและมีมิติมากขึ้น
เหมือนมีเชฟมืออาชีพทำให้เช่นเคยครับ

ในนี้วุ้นเส้นผมแนะนำให้ใส่เข้าไปในไข่เลยนะ
จนคุณเป็นดีกีถึงเป็นเชฟระดับประเทศนะครับ
คนนะครับเป็นเชฟระดับหมู่บ้านครับ
ของผมจะมีเพิ่มความหวานด้วยน้ำผึ้งเล็กน้อยนะครับ
นี่ของผมใส่ทุกอย่างที่เราผัดเมื่อกี้นะ

ตัวเบคอนเนี่ยที่ทอดเมื่อกี้เราใส่เข้าไปข้างในนิดนึง
เดี๋ยวเราจะเหลือไว้โรยข้างบนด้วย

จบการแข่งขันนะครับตอนนี้เรามาดูผลการแข่งขันกันนะครับ

จะเป็นผู้ที่กำชัยชนะในการแข่งขันในครั้งนี้ครับ ครับ

บอกได้เลยว่าเนื้อไก่มันนุ่มมาก

รสชาติกลมกล่อมแล้วก็มีมิติมากขึ้นด้วยนะพี่เนาะ
จริงครับผมผมว่าสองคนนี้สูสีกัน

ยังไม่มีใครโดดเด่นกับใครสักเท่าไหร่

มาดูกันว่าเชฟฟังจะมีเมนูอะไรเด็ด
ที่คุณเองก็สามารถทำได้ที่บ้านครับ